เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องร้อนที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์
เป็นกรณีที่หนุ่มเมาสุราแล้วจอดรถขวางการจราจรที่บริเวณถนนรัชดาพิเศษ
นะคะแล้วปรากฏว่าไปชกต่อยกับ รถชาวบ้านด้วยนะคะก่อนที่ตำรวจจราจรจะเข้าไประงับเหตุค่ะ
ล่าสุดนะคะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เข้าสอบปากคำหนุ่มคนนี้แล้วค่ะ
อันนี้คือเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่ก็มีการถูกแชร์กันเมื่อวานนี้

ล่าสุดนะคะพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็มีการเข้าสอบปากคำนายศักดิ์สุริยานามเวียง
กไก่คควาย หกหกหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
หลังก่อเหตุจอดรถขวางบนถนนรัชดาพิเศษขาออก
ก่อนเดินลงหาเรื่องชาวบ้านกลางถนน
แล้วก็ยังไล่ต่อยตำรวจจราจรนครบานห้วยขวางจนล้มด้วย
เบื้องต้นตรวจพบว่านายศักดิ์สุริยาผู้ต้องหามีการดื่มสุรา
เพราะว่ามีการเป่าเครื่องวัดแอลกอฮอล์และปรากฏว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โดยตำรวจเข้าระงับเหตุครั้งนี้คือ
ร้อยตำรวจตรีพิรุณพรมบุตร รองสารวัตรจราจรตำรวจนครบาลห้วยขวาง
บอกว่าหลังได้รับแจ้งจากประชาชนให้มาระงับเหตุ
ขณะนั้นตนเองนั้นก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณแยกเทียมร่วมมิตร
พบว่ามีชายเมาสุราอารวาสบริเวณหน้าบิ๊กซีถนนรัชดาพิเศษ
ในเขตพื้นที่ที่ตนรับผิดชอบก็เลยมา
แต่เมื่อมาถึงยังไม่ทันได้ไกล่เกลี่ยยังไม่ทันได้พูดคุย
กลับถูกต่อยที่หน้าโดยไม่ทันตั้งตัวก็เลยล้มทั้งยืนเลย

คิดว่าจะกลัวตำรวจไม่กลัวต่อยเขาเลยไง

ประชาชนรุมเลย ล่าสุดนะคะท่านนี้ค่ะ
นายศักดิ์สุริยาก็บอกว่ายอมรับผิด
ขอโทษผู้เสียหายทุกคนรวมถึงร้อยตำรวจตรีพิรุณด้วย
รับว่าตัวเองดื่มสุรามาจริง
จากว่าเครียดที่ทะเลาะกับภรรยา

และเข้าใจว่ารถคันหลังมาชนท้ายรถตนเอง
เดี๋ยวไปฟังเสียงของนายศักดิ์สุริยากันหน่อย
ค่ะ รถสีดำไว้อะค่ะ ทะเลาะกับแฟน แล้วก็เออขับรถออกมา ทะเลาะกับแฟนแล้ว ค่ะ กินเหล้าในบ้านเลยนะ กินเหล้ากับแฟนด้วยป่ะ กินเหล้าในบ้าน กินเหล้ากับแฟน คือแฟนไม่ให้กินเหล้าผมก็เลยขับรถออกมา
แล้วขับรถออกมาแล้วทำไมมันเกิดเหตุการณ์ที่พี่จอดขวางถนนแล้วหักเลี้ยวกันกันรถสีดำไว้อะค่ะ
ไม่คือไม่เห็นรถสีดำนะ ข้างหลังพี่อะ แล้วแล้วที่พี่ลงมาแล้วพี่เตะรถคันสีดำข้างหลังพี่เหรอคะ ไม่เห็นครับ มันสีดำ

จำอะไรได้บ้างตอนตอนก่อเหตุเนี่ยจำอะไรได้บ้างไหมครับ จำได้หมด
มามันไม่พูดแล้ว

มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ กินกินสักกี่กลม
มันก็มันสามารถที่จะ

ปกติไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัม นี่ร้อยสามสิบร้อยสามสิบสาม กินตั้งแต่กี่โมงครับ ก็ ประมาณเที่ยงครับ
ต่อยตำรวจเสร็จปุ๊บส่างเมาเลย
ถูกนำตัวมาที่โรงพักแล้วก็มีการ
เบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาสี่ข้อหาด้วยกันคือ
ทำให้เสียทรัพย์เนื่องจากถีบรถยนต์คันอื่นได้รับความเสียหาย
จอดรถกีดขวางการจราจร
ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
รวมถึงข้อกล่าวหาสุดท้ายคือ

ขณะที่พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรก็ให้กำลังใจ
พร้อมชื่นชมร้อยตำรวจตรีพิรุณ

รวมถึงมีการมอบเงินให้เป็นขวัญและกำลังใจ
ในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปด้วย

เมาแล้วขับทำให้คุณขาดสติ
จอดขวางเขาไปต่อยเขาทำร้ายเขา
ก็มาจากสุรานั่นเองนะครับ